สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะคร
โดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม
ต้องระวังเรื่องของพายุฝนฟ้าขนอง
เกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของ
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้เอง
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ปกคลุมด้วยหย่อมความร้อนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
จึงนำให้ภาพรวมบริเวณทางตอนบนโดยเฉพาะช่วงกลางวันนั้น
อุณหภูมิไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องบางจุดบางพื้นที่
อุณหภูมิทะลุสี่สิบองศานะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกพื้นที่อีสานตอนล่าง

กระแสลมดังกล่าวนั้นหอบเอาความชื้นมาด้วย
ซึ่งความชื้นเหล่านี้นั้นก็เป็นความชื้นที่มีอุณหภูมิสูง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยทีเดียวที่ทำให้บริเวณทางตอนกลางนั้น
ได้เจอกับอากาศที่ร้อนติดต่อกันหลายวันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดไป
จนถึงช่วงค่ำอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
และตั้งแต่วันนี้ครับพบว่าจะมีมวลอากาศเย็นแผลลงมา
ปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะแผ่ลงมาปกคลุมแบบนี้ไป
จนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้แน่นอนครับการแผ่ลงมาในครั้งนี้
ก็จะมาปะทะเข้ากับบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมความร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิม
การปะทะกันในช่วงแรกนั้นจะรุนแรงหน่อยนะครับจะทำให้เกิดความแปรผลลักษณะอากาศเกิดขึ้น
มีลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าบางจุดบางพื้นที่มีโอกาสเกิดลูกเห็บตก
รวมไปถึงสถานการณ์ฝนฟ้าขนองนี่คือสิ่งที่คงต้องย้ำเตือนกัน
สำหรับประชาชนที่อยู่ในบริเวณภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
อาจจะต้องเจอหนักหน่อยโดยเฉพาะ สองถึงสาม วันแรก
แน่นอนครับทุกครั้งที่มีความแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้นแบบนี้
หนึ่งภัยที่มักจะเกิดขึ้นแล้วก็สร้างความสูญเสียก็คือเรื่องของฟ้าผ่านั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมถ้าหากเราย้อนกลับไปดูข้อมูลก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ

ครับอายุอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจนถึงสี่สิบเก้า ปี หากแยกตามอาชีพก็พบว่าเกษตรกรนั้นถูกฟ้าผ่ามากเป็นอันดับหนึ่งครับถึงร้อยละ
รองลงมาก็เป็นนักศึกษาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ใช้แรงงาน เก้าเปอร์เซ็นต์ และมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
สถานที่ส่วนใหญ่ที่มักจะเกิดก็คือนาไร่สวน
นี่คือพื้นที่เสี่ยงนะครับแล้วก็อันตรายที่มักจะมาพร้อมกับเรื่องของความแปรปรวนลักษณะอากาศ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกัน
เสี่ยงสุดนะครับที่จะต้องเจอกับพายุฝนฟ้าขนองในครั้งนี้
ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ